คือตั้งแต่คุณพ่อก็ทำเรื่องแอบคนข้างบ้าน
ครอบครัวเราสองครอบครัวก็ กินข้าวด้วยกันบางทีก็
น้องตาก็ซื้อกุ้งซื้ออะไรอาหารทะเล
ไปทำกินที่บ้าน กินเสร็จแล้วก็พอเราก็นั่งคุยงานกัน
แล้วเขาก็ไปร้องคาราโอเกะอยู่ในห้อง ก็เป็นอย่างนี้จนจนจบจบเรื่อง
แล้วก็มาอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องเทวดาท่าเท่ง
อันนี้น้องเขาเล่นด้วย น้องเขาเล่นด้วย วันแรกรู้ข่าว
ก็ยังไม่ได้ตกใจเลยนะเพราะมันไม่มีมันไม่คิดว่าเหตุการณ์มันจะ
ไปถึงขนาดนี้ ก็โทรโทรหาคุณแม่
เออพรุ่งนี้แล้ววันลืมผมว่างผมจะไปเยี่ยมโรงพยาบาล

ไม่ได้ไปเยี่ยม รุ่งเช้ามาเราก็เห็น เห็นเมียเราร้องไห้อยู่
ภาพทุกอย่างมันก็ประมวลมาหมดเลยในอดีตที่เรา เคยนั่งกินด้วยกัน
ระยะหลังเราผมมาห่างห่างกัน

แล้วเราเห็นความเจริญเติบโตของน้องเขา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
ผมว่าความรู้สึกคือเราไม่ได้ตั้งตัวกัน ถ้ามีการเจ็บป่วย เราก็
ก็ไม่รู้จะพูดว่าอย่างไร
เสียดายความสามารถเขาไหมคะ เสียดาย
แสดงความสามารถเขามากเลยเสียดายเลยคือ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงคือมัน คือ
นางฟ้ามั้ง นะ

ค่อนข้างติดดินอะ แล้วเขาจะคุยว่าเขาทำตัวเหมือน ทำตัวเหมือนเหมือนเหมือนพี่เท่งเขาเรียกพี่เท่ง
อยู่บ้านขาสั้นแต่งตัวไปไหนก็ปอนๆเลย

ก็คุ้นเคยกัน เข้าไปคุยกับทางคุณพ่อให้กำลังใจยังไง
ก็แสดงความเสียใจด้วยแล้วก็ คือ
ความรู้สึกก็ก็คงมันจะอยู่ข้างใน
เพราะว่าเขาไปโดยกระทันหันอย่างนี้ เมื่อกี้
พ่อก็จะพาเราร้องไห้เหมือนกันเขาร้องอะไรเขา
เขาก็พูดถึงเรื่องเก่าๆที่เราเคยทำงานร่วมกัน
เห็นน้องเติบโตมา อะไรอย่างนี้ ก็มัน

คงจะให้กำลังใจกันแล้วก็

แน่นอนว่าขอให้น้องไปสู่ภพภูมิที่ดี

แบบ ข้างนอก
น้องที่ร่วมงานกันก็คือเทวดาท่าเท่งก็คือ น้องเขา เห็นพี่เท่งแล้วเขาจะขำ
ไม่ว่าจะทำอะไรก็ช่างเขาจะขำเขาจะขำเลย
แล้วพอเปิดกล้องเทวดาท่าเท่งซีนแรกคือ น้องน้องเขาเล่นเล่นเป็นอมยิ้มเป็นเป็นน้องสาวเรา
นั่นเลยเรื่องคือประสบอุบัติเหตุ เขาต้องนอนนอนรถเข็นโรงพยาบาลมา แล้วเราต้องร้องไห้
เขาหัวเราะหลุด เพราะเขาไม่เคยเห็นพี่เท่งร้องไห้จริงเหรอเลย
หลุดเรื่องเทคใหม่แต่ก็มันก็เป็นอารมณ์ขันข้างในอะไรอย่างเงี้ย
แล้วคุณพ่อคุณวิโรจน์เขาก็บอกเฮ้ยพี่เท่งเขาทำขนาดนี้แล้ว
เราต้องทำความรู้สึกหน่อยอะไรเงี้ยนะ ภาพนี้เราก็ยังจำจำจำมาว่า
แล้วเราก็บอกน้องเขาว่าการแสดงมันต้องบิวอารมณ์อย่างนี้ต้องอย่างนี้
ถ้าเราทำได้ต้องทำร้องไห้เราร้องจริง
อะไรเงี้ยถ้าทำไม่ได้เราค่อยค่อยไป หา concept สองใช้น้ำตาเทียนหรือเปล่าแล้วเวลา
เล่นอะไรอย่างนี้เราเราไม่ใช่น้ำตาลนะ
เราคือชื่ออะไรชื่ออมยิ้ม อะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกบอกน้องเขาซึ่งน่ารักมาก อันนี้พี่ได้ไม่ได้เจอกับน้องน้ำตาลมาประมาณ โอ้โห นานแล้วฮะประมาณ ประมาณสัก สี่สี่ห้าปีแล้วไม่
เจอนะ แล้วมีการติดต่อพูด คุยทางอื่น แต่น้องคุยผ่านภรรยาหรือยังไง อ๋อพี่เป็นคนไม่มีมือถือไม่ได้ใช้เขาก็จะเมียก็จะโทรคุยโทรคุย

ขึ้นมาเราต้องเจอกันอีก